วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อบ่ายเย็นที่ผ่านมานะฮะ
ใช่ใครไปเซ็นทรัลเวิลด์กันบ้าง
โอ้โหไฟไหม้นะไฟไหม้นะ
นี่ตอนนี้แฮชแท็กในทวิตเตอร์นี่ติดเทรนด์อันดับหนึ่งนะครับ

มีเหตุเพลิงไหม้แต่ว่าโชคดีไม่มีใครเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะฮะ

กลัวมากจริงเอาไปดูก่อนนะฮะ
ไฟนี่แดงลุกพลึบขนาดนี้ค่ะ
เป็นตรงจุดแถวบันไดเลื่อนชั้นหนึ่งของห้างนะ

ตอนแรกที่คนถ่ายสวนไปเป็นเงานึกว่าหุ่นที่ยืนอยู่เป็นคน

นักท่องเที่ยวลูกค้าหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ของห้าง

โห
นาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ

ตอนนี้เป็นช่วงที่เพลิงกำลังโหมลุกไหม้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
แสงเพลิงเนี่ยอยู่ตรงบันไดเลื่อนชั้นหนึ่งนะฮะ
นี่อีกมุมหนึ่งเป็นช่วงที่พยายามวิ่งหนีกัน
ก็ถ่ายไปด้วยวิ่งไปด้วยนี้แล้วมีพนักงานเอา
ถังดับเพลิงไปฉีดนั่นเป็นหุ่นนะ

ทีแรกเราก็นึกว่าคนนะครับ
นี่เป็นหุ่นนะฮะ
เปลวเพลิงพุ่งขึ้นมาเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ของห้างเนี่ย
วิ่งเอาถังดับเพลิงเข้ามาฉีดมาสกัดเพลิงไว้ก่อน

แล้วก็ลากเอาสายฉีดน้ำ
มาฉีดตรงจุดที่เกิดเพลิงไหม้
นี่สายฉีดน้ำมาแล้วนะฮะ
โชคดีมากสามารถดับเพลิงเอาไว้ได้สำเร็จ

ควันสีดำนี่ลอยอยู่ในห้างเต็มเลย
เจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่งก็กันนะฮะประชาชนนักท่องเที่ยว
ผู้ที่มาซื้อข้าวซื้อของมาทานข้าวเนี่ย
หรือว่าเจ้าหน้าที่ในห้างด้วยให้ออกจากพื้นที่ไปก่อน
แล้วก็เอาเครื่องดูดควันเนี่ย
ต่อท่อมานี่นะฮะท่อแดงนี่เครื่องดูดควันนะครับ
เพื่อดูดควันออกมาด้านนอกนี่ฮะ
ระบายควันระบายความร้อนต่างออกมา
เจ้าหน้าที่กู้ภัยทุกหน่วยนี่ฮะ
จากทางเขตนี่ฮะหรือว่าพนักงานของห้างก็มาช่วยกัน
โอ้โหก็ถือว่าควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้

นี่ด้านนอกนะครับทุกผู้ชมครับกลหนวุ่นวายเลย
เอาใครไปอยู่ในพื้นที่แถวนั้นบ้างส่งข้อความมาบอกกันหน่อยก็ได้นะครับ

เฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์แล้วก็ไลน์ที่หน้าจอนะครับ
โดยบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาที
โดยเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้
ภายในเวลาสิบนาทีจนกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือได้รับอันตราย
ศูนย์การค้ายังเปิดให้บริการได้ตามปกติส่วนโซนที่เกี่ยวข้อง
ได้ปิดให้บริการเอาไว้เป็นส่วนนะฮะ
สืบเนื่องมาจากเรื่องของต้นคริสต์มัสนะ ค่ะ ต้นคริสต์มัสประดับตกแต่ง
ช่วงเทศกาลที่อยู่ที่ใต้บันไดเลื่อนชั้นหนึ่งของห้าง
มันมีกลุ่มเพลิงกลุ่มไฟออกขึ้นขึ้นมาจากตรงนั้นนะครับ
อันดับสองก็คือเพลิงไหม้นะครับ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
นี่เห็นไหมขึ้นอันดับหนึ่งเลย ตอนนี้ก็ยังอันดับหนึ่งอยู่ ใช่ค่ะอื
แต่มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์คนหนึ่งเขาบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
เขาไม่ได้ยินเสียงสัญญาณเตือนเรื่องเหตุเพลิงไหม้ดังเลยนะ อ่า อ้าวนี่ไง

ก็ถ้าตอนที่เห็นก็ก็พอสมควรค่ะ เห็นว่ามันเริ่มเยอะแล้วก็เลยแบบแบบเอาตัวรอดก่อนดีกว่า อันนี้พี่ถามแบบคนไม่รู้อะเนาะถ้าสมมุติว่าไม่มีกลิ่นไม่ไม่ได้ยินสัญญาณ
แล้วก็เราไม่เห็นเปลวไฟคิดว่าแบบมันจะ รุนแรงนะ
ใช้คำว่าสังเกตดีกว่าแบบหูตาไวอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ขณะเกิดเหตุไม่ได้ยินจริง
ริงเหรอคะ เออไม่ได้ยินค่ะ
นึงก็ไม่ได้ยินเลยหรือแบบเป็นสปริงเกอร์ไหลน้ำออกมาอะไรอย่างนี้มีไหม

คือคุณพี่คนนี้เขาบอกเขาไม่ได้ยินนะในส่วนของเขานะ
สัญญาณเตือนเรื่องเหตุเพลิงไหม้นะครับ
ถ้าไม่เห็นก่อนจะทำยังไงอันนี้คุณพี่เขาตั้งคำถาม

ผู้บัญชาการตำรวจนครบานพลตำรวจโทษธิติแสงสว่าง
ลงพื้นที่มาตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าเจ้าหน้าที่ของห้างเห็นเหตุการณ์เพลิงไหม้
ก็เลยใช้ถังดับเพลิงแล้วก็สายฉีดน้ำเข้ามาดับไฟ
บริเวณที่เกิดเหตุอยู่ใต้บันไดเลื่อน
เพลิงมันโหมลุกขึ้นมาเนี่ยก็สืบเนื่องมาจากใต้บันไดเลื่อน

ทำให้เกิดไฟแล้วก็ควันขึ้นมาเป็นจำนวนมาก
ตอนนี้ยังไม่ได้สรุปสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้นะครับ
ต้องรอการตรวจสอบอย่างละเอียดก่อน
ส่วนทางห้างได้วางระบบป้องกันเอาไว้แล้ว
ขณะที่ประชาชนที่มาเที่ยวที่ห้าง
ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีตอนเกิดเหตุ

ขณะที่เรื่องของสัญญาณเตือนภัย
ที่มีประชาชนหรือว่าผู้ที่มาที่ห้างบอกไม่ได้ยินนะฮะ
จะมีหรือไม่มีหรือว่าไม่ได้ยินอะไรยังไงเนี่ย
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกับระบบของทางห้างก่อนนะครับ

นี่หลังเกิดเหตุก็มาอยู่ด้านนอกกันนะฮะ
แล้วก็จะให้ทางสำนักงานเขตปฐุมวันนะครับ
เข้ามาตรวจสอบรายละเอียดต่างเพิ่มเติม
ส่วนประชาชนคนไหนที่คิดว่าได้รับความเสียหาย
ได้รับผลกระทบหรือได้รับอันตรายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

สามารถไปแจ้งความได้ที่สอนอปทุมวัน

หลังจากที่ฉีดน้ำดับเพลิงกันเรียบร้อย

มันก็ยิ่งติดไฟไปกันใหญ่เลยไฟมันก็เลยโหม